ไส้อัวเห็ดถอบครับ

ไส้อัวเห็ดถอบครับจัดว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้าน
และเป็นสูตรต้นตำรับของร้าน
นงพันธ์ไส้อัวย่างอยู่ริมถนนเชียงใหม่ลำปางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เขาขายมานานแล้ว หกถึงเจ็ด ปีถ้าผมจำไม่ผิด
เราอ่านข่าวไส้อัวเห็ดถอบเนี่ยมานานอยู่เหมือนกันนะ

ไปถามเจ้าของร้านครับน้องใบตองคุณชิสา

คุณอนงพันธ์โคศิษฐสกุลชัยบอกว่านี่มันสู่หน้าฝนแล้วนี่ไง
ก็เห็ดพื้นบ้านอย่างเห็ดเพาะหรือคนทางภาคเหนือเขาเรียกว่าเห็ดถอบ
ขึ้นเยอะรีบเลยเพราะนี่คือรถที่ใกล้จะหมดแล้ว
เพราะถ้าช้าอดกินนะเขาบอกว่าปีนี้เห็ดถอบราคาแพงกว่าปีก่อน
อยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอาจริงจากแต่ก่อนประมาณสักห้าร้อย
ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าแล้ว
ถึงแม้ราคาสูงแต่ทางร้านก็จะซื้อมาเพื่อประกอบอาหาร
ทำเป็นไส้อัวเห็ดถอบให้กับลูกค้าได้ทาน
ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนจะไปให้ถึงเขาบอกว่าอย่างนี้
เห็ดถอบของเขาจะต้องใช้ที่มันสดเท่านั้น
ไอ้เห็ดถอบที่บรรจุกระป๋องขายเคยเห็นมีขายทั้งปีเข้าใจได้
แต่รสชาติมันไม่เหมือนกันกับเห็ดถอบที่มันมาแบบสด
แล้วต้องเอาไอ้ที่ยังอ่อนอยู่นะแข็งแล้วเนี่ยแก่เนี่ย
มันกินไม่ได้เคี้ยวไปแล้วมันติดฟัน
เผลอเคี้ยวไม่ได้ด้วยค่ะต้องเห็ดถอบที่แบบว่าอ่อนเท่านั้น
ถูกครับน้องใบตองแล้วเขาบอกว่าปีนี้เนี่ย
หรือล่าสุดตอนนี้มันอาจจะมากกว่านี้แล้วก็ได้
เพราะน้ำมันมันขึ้นไง เอางี้ละกันคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีการปรับราคานะ อ๋อ
ราคาไส้อัวเห็ดถอบของเขาจากกิโลกรัมละหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยบาท
บอกตรงปรับขึ้นเข้าใจได้ลูกค้าเองก็โอเคเพราะว่าอร่อยถูกใจ
ก็ยอมรับในราคาที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างนี้ผมอยากจะให้คุณผู้ชมน่ะมาลองทานดู
แล้วที่สำคัญเจ้าของร้านเขาใจดีมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากครับ สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองคุณชิสา และแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆท่านค่ะวันนี้นงพันธ์ไส้อั่วจากเชียงใหม่นะคะมีโปรโมชั่นดีๆค่ะมาให้แฟนๆตลอดข่าวทุกๆท่านนะคะเราลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาอุดหนุนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเขาไม่เคยลดมาก่อนจริงเพราะเมนูของเขาปีหนึ่งเขาขายแค่ครั้งเดียว

ค่ะสิทธิพิเศษเฉพาะจากตลอดข่าวเลย